จะมีการถ่ายท่อสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับ

ก็ความพร้อมของกาปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่
ก็จะป้องกันแชมป์กับ เมดี้ซาทูวัยสามสิบเจ็ดปีครับ
ซึ่งเมดี้เองก็เป็นเทรนเนอร์ให้กับอาราเวอร์ดี้ลามาซานอฟ
จากรัสเซียที่กัปปิตันเพิ่งชนะมา
แล้วทั้งคู่ฝึกซ้อมด้วยกันที่ค่ายเวนัมที่เมืองพัทยานะครับ
ปิตันก็เผยว่าเมดี้มีจุดแข็งก็คือประสบการณ์สูง
ต้องจับจังหวะให้ดีนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวัง
เพราะว่ามีหมัดที่หนักแล้วก็คมพอสมควรนะครับ

ต้องใช้สมองแล้วก็สมาธิในการชกให้มากขึ้น

ส่วนจุดอ่อนก็เป็นเรื่องพละกำลังนะครับ
ที่จะหมดแรงง่ายโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม
จากอายุมากจะต้องอาศัยจุดนี้เล่นงานครับ
ก็เป็นเน้นเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายอย่างเดียว

แล้วก็วางแผนเกมคู่ต่อสู้
ก็เป็นเกมที่กดดันพอสมควรครับ
เพื่อที่จะรักษาตำแหน่งไว้ให้มันได้ยาวนานที่สุดเนี่ยครับ

ก็มีแรงกดดันมากพอสมควรครับ
เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรก

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
คู่แรกก็จะแข่งขัน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ

ที่สาระหนึ่งวัดเทพศิรินนะครับ
ได้มีการจัดสวดอภิษฐรรมศพ
ของนางคำผันสุวรรณสาราคุณแม่ของน้องเมย์
รัชนกอินทนนท์นักแบตมินตัน

ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ จากเจ้าตัวแล้วก็ครอบครัวด้วย
งานนี้คุณหญิงปัธมารีสวัสดิกูลนายกสมาคมกีฬาแบตมินตัน
ก็เป็นผู้เชิญพวงมาราพระราชทานไปวางที่หน้าหีบศพนะครับ
โดยเป็นเจ้าภาพสวดอภิษฐรรมในคืนแรกด้วย
นอกจากนี้ก็มีคนในวงการเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ

ปวีนาทองสุกอดีตฮีโร่เหรียญทองยกน้ำหนัก
โอลิมปิกก็ไปร่วมงานในงานเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ